ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีกันหน่อย
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปีเธอบอกว่า
ใจหนึ่งก็อับอายขายขี้หน้า

เอาล่ะเธอบอกว่าถ้าเกิดว่ายังทำอีกนะ

บอกว่าผู้หญิงคนหนึ่งลักษณะคือ
ว่าเป็นร่างทรงขี่มอเตอร์ไซค์มาพร้อมกับ

เด็ก สองถึงสาม ขวบมาที่หน้าบ้านของเธอ
ตะโกนด่าเธอบอกว่าไม่มีปัญญาหรือไง

ไปแย่งสามีของตัวเอง
ที่บอกว่ากลัวเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ

ก็เลยบอกว่าก็ไม่รู้นะวันดีคืนดีว่า
ไอ้ที่ขู่เนี่ยจะทำจริงเมื่อไหร่นะคะ
อาศัยอยู่ที่พื้นที่บ้านดุง

ก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เรื่องราวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเธอไปโพสต์ลงใน

ผู้หญิงคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นร่างทรง

มาพร้อมกับเด็ก สองถึงสาม ขวบ

ร่างทรงขับรถผ่านมาที่บ้านของเธอ
ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมถนนสายบ้านดุงบ้านม่วง
แล้วตะโกนด่าทอเธอต่างนานา

เธอก็อายเพราะชาวบ้านก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงเรื่องไม่จริง

แล้วที่กลัวเนี่ยเพราะผู้หญิงคนนี้ตะโกนขู่ฆ่าด้วย
เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะไปมีเรื่องกันมาก่อนหรือเปล่า
ทำจริงหรือเปล่ารู้จักกันไหม

ไม่เคยรู้จักแม้หน้าก็ยังไม่เคยเห็นนะคุณ
ผู้หญิงร่างทรงค่ะเอาอีกแล้ว

ทำแบบนี้จนเป็นอาจินคุณทำไปเรื่อย
บอกว่าจะยิงทิ้งบ้างจะขู่ฆ่าบ้าง
บอกว่าคือผู้หญิงที่บอกอ้างว่าเป็นร่างทรงเนี่ย
บอกว่าผู้หญิงยี่สิบหกปีชื่อน้อย

เธอบอกว่าฉันไม่ได้ชื่อน้อยน้องยี่สิบหกปีนะคะ
แต่หญิงร่างทรงก็ไม่ยอมเชื่อ
เธอเลยบอกว่าอะ
ร่างทรงบอกว่าให้ยี่สิบหกปีไปคุยกับเธอที่โรงพัก
นะฮะแต่ผู้หญิงรายนี้ก็ไม่ยอมค่ะ
ก็เลยชะลอรถเขาก็เลยตะโกนมาว่า
กูไม่ยอมแน่ กูจะยิงพวกมึงทิ้ง
หนูก็เลยเอ๊ะเฮ้ยไม่ใช่แล้วก็เลย

ก็เลยเขาไปจอดอยู่หลังโรงพักพอดี
หนูก็เลยถามเขาพี่เป็นอะไรหรือเปล่า

ทำไมพี่มาด่าหนูหนูไม่เคยรู้จักพี่เลย
เขาก็เลยบอกว่ามึงมาแย่งแฟนกู
เอ้า หนูไปแย่งแฟนพี่ตั้งแต่เมื่อไหร่

หนูไม่ได้ชื่อน้อยหนูก็ยืนยันว่าหนูไม่ได้ชื่อน้อย
เขาเลยบอกว่ามึงพูดเองว่ามึงไปนอนกับแฟนกู
หนูก็เลยถามว่าหนูพูดตอนไหนคะพี่
หนูยังไม่ได้พูดอะไรเลยมึงพูดเมื่อกี้

หนูก็เลยอะไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ น่าจะรู้คำตอบแล้วแหละ
ด่าน้องผู้หญิงอายุยี่สิบหกปีว่ามึงพูดทางจิต
เหรอทางจิตเนี่ยเวลาพูดได้ยินด้วยเหรอ
แล้วเวลาเขารับเขาก็รับทางจิตอย่างนี้เหรอ
สื่อสารกันทางจิตนะแต่ว่าน้องผู้เสียหายบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยช่วงเช้า สิบเอ็ด พฤษภาคมก็มาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ขี่รถผ่านมาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะ
เธอตัดสินใจแล้วว่าหลังจากนี้ถ้าทำอีก
รบกวนจิตใจเธออีกเธอจะไปแจ้งความกับตำรวจให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะที่สำคัญบอกเลยนะคะเธอไม่ได้ชื่อน้อยแล้วก็ไม่เคยแย่งสามีของใครด้วย